คม นะครับ นะฮะยืนยัน

เวลาที่จะพักกับเวลาที่จะพักกับเวลาท

มั่นถูกจะอำนาจ

ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย